อะพี่ไปเลยค่ะพี่บุญค่ะที่ที่ ไปไปบอกในรายการวันนั้น ฮะ

จริง ๆ ตอนนี้เราเรามีที่อยู่ใช่ไหม

คือจริงวันนั้นที่พูดในรายการบอกว่าไม่มี
พูดไปแบบ พูดพูดเหมือนแบบแค่เราเอ่อเพิ่งเพิ่งจบไปแล้วก็อาจจะแบบยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันจะสบายใจสุด
อะไรอย่าง เงี้ยแล้วเราก็เลยเลือกที่จะไปอยู่ตรงนั้นซึ่ง ระหว่างนั้นน่ะเราก็หาซื้อแบบคอนโดใหม่ที่มันพอดีกับเรา ค่ะ อืม อ๋อ
เท่านั้นเองแล้วก็เพิ่งได้มาประมาณปีที่แล้วแล้ว ก็เข้าไปอยู่ประมาณหกเดือนแล้วค่ะคน อืม
คนเลยตกใจว่าทำไมวุ้นเส้นไม่มีที่อยู่ขนาดนี้
พูดขำๆไม่มีอะไร คือคือคือพูดแค่แบบไม่อยากให้คนรู้สึกว่าแบบเออตอนนั้นเราไปอยู่โรงแรมแล้วมันดูเวอร์หรือ อะไรอ๋อ อ่าอ่า
เพราะว่าจริง ๆ มันก็เป็นที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจแล้วมันก็โอเค เราก็ได้ค่าเช่าที่มันแบบสำหรับเรามันโอเค ค่ะ

เราไปอยู่มาสองปี ซึ่งซึ่งก็นานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้กะอยู่นานขนาดนั้นแค่
ตอนแรกอยากอยู่ประมาณแบบสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าจะหาที่อยู่ใหม่ได้
หรือว่าอาจจะกลับไปที่บ้านหรือว่าคอนโดที่เรามีอยู่แล้ว
แต่ว่าความสะดวกสบายและความสบายใจตอนนั้นมากกว่าที่เราคิดว่าอยู่ตรงนั้นแล้วดี จริง

ยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้น้อง พอมันมี feedback เป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้หลายคนรู้สึกตกระกำลำบากเหลือเกินอะไรอย่างนี้ อะไรนะคะแกล้งแกล้งไม่มี

แค่พูดแบบเหมือนเหมือนจริง ๆ ก็ในรายการนะคะคืออย่างที่เราบอกว่าทุกคนอะชอบจับตามองว่า
บางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้น ทำไมไปอยู่ตรงนั้นนานจัง อ่า
ทำไมแบบยังไม่เจอบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือการซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านที่เราอยู่แล้วสบายใจสบายใจจริงๆอะ
มันต้องลงทุนเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาแล้วแบบผ่านๆโดยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
มันก็เสียดายเงินเพราะวันหนึ่งเรา รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดีพออ๋อ
แต่ว่าถ้าของดีก็ต้องรอนานหน่อย เพราะฉะนั้นคอนโดที่วุ้นได้ตอนนี้มันคือแบบถูกสเปควุ้นมากๆ
ก็เหมือนหาผู้ชายอะค่ะ พี่ นึกออกมาทุกอย่างมันต้องคัดใช้เวลาแล้วก็ดูว่าแบบมันถูกต้องขนาดไหนอะไร อย่างเงี้ยเอ อ เออ
ซึ่งคอนโดเนี้ยได้มาประมาณแบบปีที่แล้ว แล้วก็อยู่แล้วสบายใจ มากกว่าที่เก่า อืม อืม
อย่างที่บอกว่าช่วงแรก ๆ มันอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราอยู่คนเดียวดีกว่า ไม่อยากให้ท่านเป็นห่วงหรือว่า
แบบช่วงนั้นถ้าอาจจะแบบมีเศร้าหรือมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอบข้างสบายใจ
ซึ่งตอนนี้เข้าไปอยู่เรียบร้อยไม่ได้แบบว่าอยู่โรงแรมแล้ว

จริง ๆ ตอนนั้นมันแค่เหมือนแบบเป็นเป็นคำถามที่ที่ที่อาเขาถาม มา ว่า ค่ะ อืม
มากกว่าว่าแบบเออจริง ๆ แล้วเนี่ยทำไมต้องอยู่ตรงนั้นนานขนาดนั้น
แต่เอาตรงบางคนเขาก็อยู่นานกว่าวุ้นก็มี
เพราะจริงมันเลือกที่สบายใจมากกว่าค่ะ
เพราะว่าบ้านมันก็คือที่ที่คนเข้าไปแล้วอยู่แล้วมีความสุข อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยทำให้วุ้นก็ขอบคุณตรงนั้นที่ทำให้วุ้นมีความสุข
แล้วก็ผ่านมรสุมอะไรต่างๆมาได้

เลือก ที่เรามาอยู่มันมีความหลังอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
จริงๆต้องอธิบายว่าตรงนั้นน่ะ

อย่าเบียดมานะอย่าเบียดมานะ แล้ว
พอเราอะก็เป็นฝ่ายที่แยกออกมา
เขาก็ยังอยู่ที่เดิมของเขา ณ ค่ะ

ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีใครสนใจ
เพราะฉะนั้นคอนโดนั้นเป็นของเขา
วุ้นก็ไปอยู่ก็ตลกนะคะ
เลยเออเราก็เลยแบบเอ้ยเลือกที่จะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการชีวิตเองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ยังค่ะยังไม่เลือกค่ะ

มีเข้ามาบ้างไหมคะ จิ๊บจิ๊บอะไรอย่างงี้ นิดหน่อยนิด
ไม่ยอมมีลูกกลัวหุ่นเสียอะไร อย่างนี้ โอ้โหนี่
จะบอกว่าวุ้นน่ะอยากมีลูกตั้งแต่อายุสามสิบแล้ว คืออืม
แต่วุ้นไม่อยากมาพูดอะไรมากเพราะว่า
มันเป็นข่าวทีมันก็จะไปโยงกันมาอะไรอย่างเงี้ย
วุ้นก็เลยคิดว่าให้วุ้นนิ่งไปดีกว่า
ให้คนเขาเดากันไปเองดีกว่าว่าเพราะอะไร
จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเดาถูกเท่าที่วุ้นรู้อะ
ยังไม่มีใครรู้ว่าตอนนั้นมันเพราะอะไร
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง
ในแบบที่ดีสำหรับแต่ละคนแล้ว

วุ้นก็อยากมีแต่ว่ามันติดปัญหาทางบางอย่างจริง
ซึ่งซึ่งวุ้นก็ไม่ได้เป็นฝ่ายวุ้นที่ต้อง
วุ้นวุ้นก็ไม่รู้จะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โอเคแล้ว ครับแสดงว่าตอนนั้นเราก็รู้ว่ามันมีข่าวลือแบบนี้มาว่าเป็นที่ เรากลัว จะไม่ สวยนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง นี้ ใช่ อืมไม่ เลย พี่ผู้
อยากจะทุ่มเททุกอย่างใช่ไหมสมมติแบบวุฒิขอ

แต่ว่าแต่ว่าอยากให้คนเข้าใจใหม่

วุ้นไม่กลัวเลยเพราะวุ้นผอมเร็วมาก

อะไรอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ถ้าเวลานั้นอะมันไม่ได้เหมาะสมแล้วรู้ว่าถ้ามีไปแล้วจะมีปัญหา
เราก็ตัดปัญหาดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะคะ อืม
ตอนนี้ทุกอย่างทุกอย่างก็พยายามแก้ปัญหากันไปแต่สุดท้ายถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเข้าใจว่ามันกำหนดมาแบบ นี้ ค่ะ อืม
แสดงว่าตอนตอน นี้ถ้าแบบ แต่งงานใหม่หรืออะไรก็คือพร้อม เราตัวเราพร้อมแล้วเนาะตอนนี้ก็ ก็พร้อมแล้ว

เขาลดความอ้วนกันเป็นอะ
แม่หรืออะไรทุกคนที่เคยอ้วนเราก็ผอมได้

แต่วุ้นไม่รู้จะออกมาเถียงเพื่ออะไร อืม

เราก็เราก็ happy ในแบบที่เรามีอยู่พอใจตอนนี้อยู่ แล้วอะค่ะ ค่ะ
เคพี่วุ้นขอบคุณค่ะ